คุณผู้ชมคะมีหญิงสาวคนนึงหายตัวปริศนานะคะ
คือเธอเนี่ยอยู่ที่นครปฐมแต่เธอมากรุงเทพ
ขออภัยอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วมากรุงเทพ
มาร่วมงานแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วย
แต่คุณพ่อคุณแม่กลับก่อนเธอบอกขออยู่ต่อเพราะอยากเรียนทำขนม
บอกว่าจะกลับบ้านตามเวลาแต่ปรากฏว่าห้าวันแล้วติดต่อไม่ได้เลย
จนกระทั่งมีคนไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งลอยมาตามคลอง
ขึ้นมาปรากฏว่าเป็นกระเป๋าของผู้หญิงใบนี้
แต่จนถึงตอนนี้ยังหาตัวเธอไม่เจอนะคะ
ลองติดตามเรื่องนี้จากรายงานดูค่ะ
ภาพลูกสาววัยใสสี่ภาพนี้นายพัชระช่วยสง

เพื่อตามหาเบาะแสของนางสาวกันนิกาช่วยสง
วัย ยี่สิบห้า ปี ลูกสาวที่หายตัวไป
หลังจากมาทำบุญทอดกระถิ่นที่กรุงเทพด้วยกัน
เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยเขาและภรรยาเดินทางกลับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ส่วนลูกสาวขออยู่ต่อที่กรุงเทพ
เพราะอยากเรียนทำขนมเนื่องจากเปิดร้านกาแฟ

โดยลูกสาวบอกว่าจะกลับบ้านวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
และมีลูกพี่ลูกน้องไปส่งขึ้นรถที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่
จากนั้นไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
กระทั่งร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
กระเป๋าเป้ได้จากคลองใกล้ร้าน
ตรวจดูทรัพย์สินด้านในมีเอกสารชื่อนายพัชระ
ทางร้านจึงตรวจสอบพบเป็นของลูกสาวที่เขากำลังตามหา

นายพัชระยอมรับว่าจนถึงตอนนี้
ยังติดต่อลูกสาวไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงมาก
กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายกลัวจะถูกหลอก
และเมื่อรู้ว่ามีคนไปเจอกระเป๋าลูกสาวลอยน้ำ

หากลูกสาวรู้ว่าพ่อตามหาให้ติดต่อกลับมาด้วย
เพื่อบรรเทาความกังวลใจ
อยากให้ลูกโทรมาแล้วมาคุยรับได้ทุกอย่าง
รับได้ทุกอย่างเพราะผมเป็นคนที่เปิดฝ้า

พามาที่บ้านมานอนที่บ้านผมก็ยังไม่ว่าอะไร

รับได้ทุกอย่างแต่ว่าให้มาทำให้มาคุยกัน
ให้มันรู้เรื่องก่อนให้มันเป็นผู้ใหญ่คุยกับกันหน่อย

เรื่องคิดว่าเขาจะจะไปหลอกเพราะ

ข่าวล่าสุดว่า เงินในบัญชีฟุกมีการโอนไปให้เขา
ของไทยพาณิชย์ผมก็ไม่รู้ว่าโอนให้ใคร
ขณะที่นางเข็มเปยมาโตพนักงานของร้านอาหารที่พบกระเป๋าเล่าว่า
ระหว่างทำความสะอาดร้านเห็นกระเป๋าลอยอยู่ในน้ำติดกับร้าน
หยิบขึ้นมาดูไม่พบเอกสารสำคัญ
มีเพียงใบนัดแพทย์เท่านั้นไม่ทราบว่ากระเป๋าใบนี้ลอยมาจากไหน
เพราะคลองหลังล้านอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน
อาจจะลอยมาจากแม่น้ำท่าจีนหรือผู้สูญหาย
เคยมาใช้บริการที่ร้านแล้วทิ้งกระเป๋าเอาไว้
น้ำน้ำมันขึ้นไงป้าก็เลยเดินดูร้านว่าน้ำมันเข้าตรงไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ กระเป๋าอะมันเป็นกระเป๋าสีดำใช่ไหมคะ
แต่นี่ป้าก็ซักกระเป๋าตากไว้ป้าคิดว่าเป็นกระเป๋าของป้านะล่วงไป
แล้วป้าก็เดินไปดูไปเคลียร์ดูมันไม่ใช่ของป้า
ไม่ใช่ของป้าทีนี้ป้าก็เอาไม้เขี่ยขึ้นมาดูป้าก็เจอแบบ ไอ้ที่ว่าอะไรของในกระเป๋าเขานะคะมัน
มันอยู่ในนั้นทีนี้ป้าก็หยิบขึ้นมาดู
เปิดดูแล้วมันก็มีพวก ยาเขาอะค่ะ
ป้าเจอก็เห็นมันลอยไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
ส่วนญาติของนางสาวกันนิกาที่เป็นคนมาส่งที่สถานีขนส่งใต้ใหม่
ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
วันดังกล่าวนางสาวกันนิกาถือกระเป๋ามาทั้งหมดสามใบ
กระเป๋าที่พบในคลองเป็นหนึ่งในนั้น
และยืนยันว่าไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดเลย
โดยผู้เป็นพ่อยังรอการติดต่อกลับจากลูกสาว

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน